เรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมเรายังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเขาก็ประกาศนัดรวมตัวกันรายวันนั่นแหละ
ค่ะวันนี้ข่าวของเราเนี่ยถือว่าเป็นเวลาดีทุกวันเลยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุม
เขาชุมนุมจุดไหนบรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไร

วันนี้มีสามจุดนะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วเรียบร้อย
หลังจากที่ทราบว่าเขาจะรวมตัวกันในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
แต่จะเริ่มกิจกรรม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้สื่อข่าวเราประจำทุกจุดแล้วเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันได้

เริ่มแรกมาดูเรื่องการเมืองสถานการณ์การเมืองกันก่อนเลย
ทั้งเรื่องของการนัดชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรนะคะรวมถึงก่อนหน้านี้ค่ะ
มีอดีตนายกรัฐมนตรีนายอานันต์ปัญญารชุน
ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ทวงถามไปถึงพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ได้ยินไหมอันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะ
ได้ยินไหมได้ฟังได้ยินข้อเรียกร้องของประชาชนบ้างไหม

คือหลายคนมองว่าเอ๊ะขนาดอดีตนายก

เราไปถามรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามนะคะ
ซึ่งนายวิศนุเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่า

ที่คุณอานันต์ออกมาเอ่อ
แสดงความคิดเห็นทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้

ว่าข้อเรียกร้องของประชาชนเนี่ยคืออะไร

แล้วก็ไม่อยากที่จะให้เอาสิ่งที่ใครคนหนึ่งเขาพูดออกมาเนี่ย

เพราะมันอาจจะทำให้เกิดการบานปลายได้

ผู้สื่อข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะคะว่า
ในเมื่อมีอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ย
ออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะแบบนี้
คิดว่ามันจะไปเพิ่มความชอบทำ
หรือว่าเพิ่มน้ำหนักให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมไหม

ไม่แสดงความคิดเห็นและบอกผมไม่ขอวิจารณ์นะคะ
ส่วนนายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาพูดถึงอีกหนึ่งกระแสข่าวที่ตอนนี้
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มได้ยินกันแล้ว

มันมีกระแสข่าวนี้ออกมานะคะก็เลยออกมาชี้แจงบอกว่า
นายกพูดชัดเจนไปแล้วในวันที่มีการประชุมสมัยวิสามัญที่ผ่านมานะในเรื่องนี้
ซึ่งรัฐสภาเนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดแล้วมาจากหลายฝ่าย
ทั้งฝ่ายสสสวรัฐบาลและผู้ที่มีความคิดเห็นต่างจากหลายกลุ่มด้วย
เพื่อจะหารือเจรจาหาทางออกให้กับประเทศนะคะ ส่วนเรื่องของการนัดชุมนุมของแนวร่วมราษฎร
ในวันนี้ก็อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไป มีที่ท่ารถฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปทุมธานีสี่โมงครึ่ง
ใช่ค่ะ เดอะมอลล์ บางกะปิสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่ม
แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตจังหวัดนนทบุรีห้าโมงเย็นนะคะ
ส่วนที่อายุทยานี่เขาพิเศษหน่อยนอกจากจะนัดรวมตัวกันแล้ว
เขาจัดงานร่วมลอยกระทงกับราศดรอายุทยาที่ป้อมเพชร
ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาตอนสี่โมงเย็นด้วยส่วนจังหวัดอื่นอื่นนะคะ
ที่ชัยภูมิวงเวียนเจ้าพ่อพญาแลสี่โมงเย็น
ราชบุรีนัดรวมพลหน้าสถานีรถไฟบ้านโป่งห้าโมงเย็น
และในเวลาเดียวกันก็มีการชุมนุมที่จังหวัดนครราชศรีมา
ข้างวัดพายับอำเภอเมืองด้วยนะคะ
สังเกตเห็นได้ว่าวันนี้ต่างจังหวัดเยอะมาก
ใช่ไหมหลายที่จัดคู่ขนานกันไปเลย
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้มีเฉพาะที่จังหวัดขอนแก่น
ก็คือที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เยอะหน่อยนะคะ